ท่านผู้ชมครับมีคลิปตำรวจ หรือว่าจะเรียกว่าบุคคลที่ดูคล้ายตำรวจ

นี่ครับ ฟึบมาแล้วก็อ้าไปไปเนี่ยประมาณ
อย่างนี้นะฮะตามภาพเลยนะครับบุคคลคนนี้นะฮะ
แต่งตัวก็คล้ายกับตำรวจรับเงินจากรถบรรทุกนะฮะ
ก็แชร์ไว้ในในโซเชียลนะครับ รับเงินแล้วก็ ให้เขาไปนะครับ
ก็ลักษณะเหมือนกับตำรวจจราจรจักรยานยนต์ก็ใช้ตราโล่นะครับ
รับเงินแบงค์ร้อยนะฮะแต่ไม่รู้ว่ากรรมนั้นเนี่ย
จะมีเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ คือเราตรวจสอบไปแล้วพบว่า
คลิปนี้มันเกิดขึ้นริมถนนรังสิตนครนายก
ในท้องที่ของสพธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
ก็พยายามตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับผู้สื่อข่าวของเราก็ไปที่
สพธัญบุรีนะฮะอยากจะไปถามนะว่าเออตกลงแล้วมันเป็นยังไงกันแน่
ใช่ไม่ใช่อย่างไรนะครับแต่ไม่เจอภูมิกับหรือว่ารองภูมิกับ
ที่เกี่ยวข้องกับสายงานนะฮะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิป
ปฐุมธานีค่ะไปถามผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดปฐุมธานีเลยนะคะ
ก็ได้ข้อมูลมาว่าสั่งการให้ผู้ที่เกี่ยวข้องตรวจสอบแล้ว
ถ้าพบว่ารับเงินจริงก็จะมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวน

ตอนนี้นะก็ยัง นะเลยสั่งการให้ภูมิกับธัญญะเนี่ย
ไปทำการตรวจสอบดูว่าตำรวจที่ปรากฏในคลิปเนี่ย
อยู่ในพื้นที่ธัญญะเป็นตำรวจธัญญะจริงหรือเปล่า
ทำหน้าที่อะไรนะครับแล้วก็ให้ไป นะ ตรวจสอบข้อได้จริง
นะว่าไอ้การรับเงินเนี่ยรับเงินในเรื่องอะไรนะครับ
เป็นเรื่องของการเรียกรับสวยรับผลประโยชน์หรืออะไรยังไงนะครับ
หากมีความผิดจริงเป็นตำรวจธัญญาจริง
ก็ให้รีบดำเนินการ นะตั้งกรรมการสอบสวน
นะให้ได้ข้อเท็จจริงแล้วพิจารณาลงทันไปตามหน้าที่ นะครับ
ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
มีการประชุม video conference สิบสี่ โรงพักในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีนะคะ
ก็เลยมีการสั่งการให้เข้มงวดนะคะ
เรื่องวินัยเรื่องความประพฤติของตำรวจไม่ให้มีพฤติกรรมแบบนี้เกิดขึ้นโดยเด็ดขาด
นี่ถ้าเป็นตำรวจจริงนะ คือ สิบสี่โรงพักในปทุมธานีเนี่ยคือเห็นคลิปนี้ ค่ะ
ที่ไหนยังไง เขาจำกันได้ โอ้นี่ไงอ๋อ
ถ้าเป็นตำรวจจริงใช่ไหม ถ้าเป็นตำรวจจริงใช่ไหม